คุณอยากจะให้แม่เกดมาปั้นใช่ไหมคะ คุณอยากได้มงใช่ไหมคะ
รออะไรล่ะคะ มาสิคะ